คุณผู้ชมฮะเราเริ่มต้นข่าวสารกัน
ด้วยนี่พาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลยนะคุณนะ
ชุมนุมสิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาห้าโมงถึงหกโมงเย็นวันนี้
ทวงความเป็นธรรมตูบิ๊กตู่นะฮะโวยรัฐบาลมาจากรัฐธรรมนูญนะครับ
ขอร้องว่ายังไม่ถึงเวลาส่วนกมทกรรมาธิการชัก
ยิบงอ๋อขออภัยชักงิบ ยิบเลยนะฮะงบเรื่องของศาลนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมเราติดตามพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งกันก่อน
ก็ต้องเริ่มเรื่องประเด็นนี้แหละครับ เรื่องนี้นะฮะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ออกมาเตือนไปถึงนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะหงุดหงิดดุดันนะครับ
หลังจากประกาศชวนประชาชนมาร่วมชุมนุมในวันนี้

ใช่แหมตอนนักข่าวพูดถึงธนท
ปุ๊บพอพูดชื่อนี้ปุ๊บกลายเป็นน้ำเสียงหุดหงิดทันที
โดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าขออย่าทำผิดกฎหมาย
พร้อมย้ำให้คำนึงถึงความเหมาะสม
เพราะอยู่ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่
ที่ทุกคนนั้นควรจะมีความสุข

ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีกันนะครับ

มันเกิดน้ำพึ่งหยดเดียว
ทุกคนจะมีความสุขมันควรไหมล่ะ

แล้วพอแล้วเรื่องนี้พูดไปก็ไร้ค่า
กฎหมายเขาว่าไง รู้จักคำว่ากฎหมายไหม นะครับ
นี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี
ถึงความเคลื่อนไหวของนายธนทรนะครับ
ซึ่งจริงแล้วช่วงนี้คุณธนทรก็เคลื่อนไหวลงพื้นที่
ไปกับชุมชนเข้าชุมชนไปถึงชาวบ้าน
เพราะว่าเมื่อวานไปลงพื้นที่จังหวัดสกลนคร
ไปเดินสายเสวนากับชุมชน
ก็ได้โต้กลับนายกรัฐมนตรี
ว่าเป็นเรื่องของประชาชนที่ตัดสินใจเองไม่ใช่เรื่องของนายก
การจะเคลื่อนไหวอะไร ถือว่าเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย
ฟังเสียงของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจกันหน่อยครับ
ไม่ใช่เรื่องของนายกครับ การชุมนุมเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยครับ
และเมื่อวานนี้นะฮะสักช่วงประมาณเกือบบ่ายเนี่ยนะครับ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็โพสต์วีดีโอลงเฟซบุ๊กส่วนตัว
บอกว่าถ้าทุกท่านรู้สึกทนไม่ไหวไม่อยากทนกับสภาวะสังคมอีกต่อไป
อยากจะเชิญชวนเชิญชวนอย่างไรฟังเสียงเขาไลฟ์หน่อยฮะ
คือเวลาที่เราจะต้องส่งเสียงของประชาชนให้ดัง
นี่คือเวลาที่เราจะต้องส่งเสียงของประชาชนให้ผู้มีอำนาจได้ยิน
ถ้าท่านเห็นด้วยกับผม ว่าเวลานี้พวกเราประชาชนจะต้องลุกขึ้นสู้
จะต้องลุกขึ้นทวงคืนความชอบธรรมความยุติธรรมความเสมอภาคในสังคมกลับคืนมา

การชุมนุมวันนี้จะเป็นการชุมนุมถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาเท่านั้น
อกจากนี้ทวิตเตอร์ของนายธนทรก็ยังโพสต์ข้อความระบุเกี่ยวกับกิจกรรมการวิ่งไล่ลุงอีก
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยคือคุณธนาธรเขาก็มีการเหมือนกับเป็นการรับคำท้า
จริงเป็นการรับคำท้าจากคุณจรวินยู
คุณจรวินยูเนี่ยเขาก็ชวนว่าไปวิ่งไล่ลุงกันแล้วก็ให้แท็กเพื่อนห้าคน
ในห้าคนของคุณจรวินยูมีคุณธนทรด้วย
คุณธนทรก็เลยโพสต์ต่อในทวิตเตอร์นะคะ บอกว่า
กะกะกะแฮชแท็กกลัวที่ไหนแฮชแท็กวิ่งไล่ลุงผมไปแน่นอน
ส่วนเพื่อนอีกห้าคนที่ต้องแท็กชวนจะเป็นใครรอติดตาม
ก็มีหลายประเด็นนะสำหรับกรณีของพักอนาคตใหม่นะครับ
แล้วก็ประเด็นล่าสุด ที่กกตพิจารณาเรื่องของเงินสนับสนุนพรรคนะครับ
นอกจากนี้นะครับทางด้านของนางสาวพันนิกาวานิชโคศกพักอนาคตใหม่บอกว่า
หากพักอนาคตใหม่ถูกยุบจริงก็มีการเตรียมหาพักสำรองไว้
เพราะอนาคตใหม่ไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดที่จะไม่รู้ว่าพักจะถูกยุบหรือไม่
และจะยังเป็นพักที่มีที่นั่งสอสออันดับสามในสภาเช่นเดิมนะครับ
แล้วก็ ด้านนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคก็บอกว่า
ก็จะสู้เต็มพิกัดจัดแน่ฟ้องคืนฟันมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อกกต.ด้วยนะ
นี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ
ค่ะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือนายกรัฐมนตรีให้คำขวัญวันเด็ก
คือวันเด็กเนี่ยตรงกับวันเสาร์ที่ สอง เดือน มกราคม ก็คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะใช่ฮะ
ตอนนี้น้องก็คงจะต้องเริ่มจำคำขวัญวันเด็กแล้วจำอย่างเดียวไม่พอต้องเอาไปใช้ด้วย

คำขวัญก็คือเด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทย
ต้องทำเสียงเด็กด้วยสิเผื่อเด็กจะท่องตามได้
เอาให้เสียงคนปกติยังไม่ไหวเลยค่ะตอนนี้
เพราะว่าเวลาที่วันเด็กทีไรเนาะ
เวลาเราถามเด็กคำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไร
เด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทยค่ะ

ขณะที่นางนรมนพินโยสินวัฒน์นะคะ
ก็บอกค่ะบอกว่าคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปี
หกสาม เนี่ยนายกมีความมุ่งหวังแล้วก็อยากให้เด็กมีความสามัคคีตั้งแต่เยาวชน
แล้วก็รู้ในหน้าที่ของพลเมืองไทยด้วยเลยกลายมาเป็นคำขวัญนี้นะคะ
อ่าก็เตรียมท่องนะฮะเด็กๆ ใช่ค่ะ